คุณผู้ชมครับเราไปดูเหตุสลดช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
เพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนของประชาชน
ในซอยองครักษ์สิบสามเขตดุสิตกรุงเทพนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตคากองเพลิง
นั่นก็คือทารกน้อยวัยเพียงสี่เดือนนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สูงสองชั้น
บ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับหนึ่ง ซอยองครักษ์ สิบสาม เขตดุสิตกรุงเทพ

ในเวลาตีสี่ครึ่งครับเพลิงลุกโหม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาระงับเหตุนะครับ
เพราะว่าเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง
ช่วยกันฉีดน้ำเพื่อดับเพลิง
โดยใช้เวลา ยี่สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บถูกเพลิงไหม้รวมสี่ราย
ก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งวชิระพยาบาลครับ
พันธุ์ตำรวจตรีสมชายศรีดีสารวัตรสอบสวนสนสามเศษเปิดเผยนะครับว่า
จากการตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุนะฮะ
พบว่าเสียหายเกือบหมดทั้งหลัง
บริเวณห้องนอนชั้นสองพบร่างของน้องรินดาอายุเพียงสี่เดือน
สภาพศพคือไหม้เกรียมเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่นำศพส่งสถาบันนิติเวชชนะสูตร
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการประสานกองพิสูจน์หลักฐาน

แล้วก็สอบปากคำผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนอย่างละเอียดนะครับ
ก่อนจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะฮะ
ด้านของนายอานนท์อุณาศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านแล้วก็รอดชีวิตออกมานะฮะ
บอกว่าบ้านนี้มีทั้งหมดห้าครอบครัวรวมทั้งสิ้นสิบคน

ตัวเขาเองกลับเข้ามานอนพักที่บริเวณโซฟาชั้นล่าง
ช่วงเวลาประมาณตีสามแล้วกลางดึกแล้วนะฮะ
ต่อมารู้สึกร้อนก็เลยตื่นขึ้นมา
พบว่ามีเพลิงลุกไหม้ที่ปลั๊กไฟด้านบนโซฟา
ก่อนที่เพลิงนั้นจะลุกลามไปยังโซฟา
แล้วก็โครงไม้ชั้นสองของตัวบ้าน
ตัวเขาเองนะฮะรีบไปปลุกทุกคนในบ้าน
ให้หนีออกมาจากบ้านให้ทัน
แต่ว่าเด็กทารกอายุสี่เดือนเนี่ย
ไม่สามารถเอาเด็กออกมาจากบ้านได้นะครับ
ก็เลยถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตนะฮะ

ก็เคยเกิดเพลิงไหม้มาแล้วสองรอบ
ปีหกสองเนี่ยก็เกิดเพลิงไหม้มาแล้ว
แล้วก็ครั้งนี้ก็มาเกิดเพลิงไหม้
จนมีคนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน
เป็นทารกน้อยวัยสี่เดือนเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนการสอบหาสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ต้องรอให้ผู้บาดเจ็บทั้งสี่ราย

ก่อนจะเรียกสอบปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อ สรุปสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้
แต่ว่าข้อมูลจากนายอานนท์ที่บอกว่า
สะดุ้งตื่นมาแล้วเห็นไฟมันไหม้ปลั๊ก
ก็พอจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ